พื้นที่กรุงเทพนี่แหละนะครับแล้วก็พ่อสามีเนี่ยเป็นรองผู้กำกับอยู่ทาง
ภาคอีสานครับคือสามีเนี่ยนะครับก่อเหตุทำร้ายร่างกายหลอกไปให้ชาย
คนอื่นนั้นมีการรุมข่มขืนถ่ายคลิปด้วยนะครับคุณกันจอมพลังเนี่ยนะครับพาผู้เสียหาย
ผมใช้ชื่อว่าเป็นคุณเฟิร์นนะครับอายุสามสิบปีนะเป็นภรรยาของตำรวจครับ
เดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับมาร้องขอความเป็นธรรม
คุณกันบอกว่านางสาวเฟิร์นนั้นจดทะเบียนสมรสครับ
อยู่กินกับตำรวจชั้นประทวนสถานีตำรวจแห่งหนึ่งนะครับ
ในนครบานเนี่ยนานหลายปีครับเธอถูกสามีทำร้ายร่างกายต่อเนื่อง
แต่ว่าที่โหดร้ายรุนแรงครับสามีหลอกเธอไปให้ชายอื่น
ข่มขืนกระทำชำราวที่โรงแรมในกรุงเทพนะฮะหลายรอบด้วย
คุณผู้ชมครับรอบแรกเนี่ยห้าคนรอบที่สองอีกสองคนครับ
รวมทั้งหมดเจ็ดคนสามีอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
เป็นคนถ่ายคลิปครับเอาไว้ข่มขู่ภรรยา
อ้างว่ามีพ่อเป็นนายตำรวจใหญ่ระดับรองผู้กำกับ
สพแห่งหนึ่งทางภาคอีสานครับภรรยาจะมาเอาผิดอะไร
ไม่ได้หรอกนะฮะทางคุณเฟิร์นนั้นพยายามหลบหนีหลายครั้ง
แต่สามีเนี่ยตามตัวกลับทุกครั้งครับเคยแจ้งความไว้แล้วหกครั้ง
คุณผู้ชมครับแต่คดีไม่คืบเมื่อวานนี้สิบตุลาคม
เพราะเธอเนี่ยหวาดกลัวสามีเป็นอย่างมากกลัวอิทธิพลของพ่อสามีนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณกันครับ
รู้สึกว่ามันมันแรงสำหรับเขานะ
คือผู้หญิงคนนี้นะครับสามีเคยพาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง นะ
ไปก็เหมือนตามภาษาสามีภรรยาแต่ไปถึงเนี่ยทางสามีเนี่ย
ได้มีการนัดผู้ชายซึ่งไม่รู้จักมาก่อน
หลายคนนะครับเปิดเข้ามาเนี่ยน้องบอกว่ารอบแรกเนี่ยห้าคน
เปิดมารอบที่สองมีมาเพิ่มอีกสองคน
โดนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนลุมสวิงน้อง
ซึ่งผู้ชายที่เป็นสามีก็อยู่ด้วย มันตลกมาก
แล้วมีการถ่ายคลิปผัดกันถ่ายคลิป
ใช้คำนี้เลยนะครับว่าผลัดกันถ่ายคลิป
ในจังหวะที่น้องเนี่ยถูกสวิง

ที่คุณกันบอกคุณผู้ชมครับสามีก็ถ่ายคนอื่นก็ผลัดกันถ่าย
คือ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนี่เป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก นะครับ

แล้วคุณกันเนี่ยบอกว่ากังวลใจครับฝ่ายชายเนี่ย
จะไปหาผลประโยชน์จากคลิปเอาไปขายต่อ
เรียกเก็บเงินอะไรต่างนี่
มาสตชเลยครับมาประสานไปยังผบตรครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ทางคุณกันเนี่ยนะฮะ
พานางสาวเฟิร์นผู้เสียหายไปติดตามความคืบหน้าที่สนโชคชัย
ครับทางผู้กำกับสนโชคชัยเนี่ยบอกว่าผู้เสียหาย
เคยแจ้งความคดีทำร้ายร่างกายสามครั้งสองครั้งแรกปีหกสามแล้วก็ปีหกสี่
แต่ตอนนั้นฝ่ายชายไม่ได้มาให้ปากคำนะครับ
ต่อมาครับต้นปีหกห้าฝ่ายหญิงมาแจ้งความข้อหาเดิม
ตำรวจก็เลยเรียกฝ่ายชายมาสอบปากคำและไก่เกลี่ย
ฝ่ายชายยืนยันว่าจะไม่มีการทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงอีก
แต่ว่าตอนนั้นไม่มีการแจ้งความคดีกระทำชำราว

หลังจากสอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียดครับ
จะนำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะเรียกฝ่ายชายมาสอบสวนและดำเนินคดี
ส่วนประเด็นเรื่องของชายเจ็ดคนที่มีการรุมข่มขืน
ตำรวจก็จะรวบรวมพยาหลักฐานให้มากที่สุดครับ
ถ้าเกิดตรวจสอบแล้วทราบตัวบุคคลจะเรียกมาสอบดำเนินคดีทันที
ยังตอบไม่ได้นะครับว่ามีตำรวจเนี่ยร่วมด้วยไหมเจ็ดคนนี้
แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับ
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองทางน้องผู้เสียหายมาแจ้งฝ่ายเดียว
แจ้งว่าถูกทำร้ายนะครับ ส่วนครั้งที่สามเนี่ยมาทั้งคู่ว่าจะไม่ทำร้ายกันอีกครับ เขาเคยถูกดำเนินคดีบ้างไหมครับผู้กำกับ

มามาแค่ลงประจำวันก็ว่าจะไม่ทำร้ายกันอีก
ทำร้ายร่างกายเป็นอาญาแผ่นดินครับยังไงก็ยอมความไม่ได้
แล้วก็อายุความไม่จำเป็นต้องร้องทุกข์ภายในเมื่อไหร่
ร้องทุกข์ภายในอายุความภายในการอายุความสิบปี
ร้องทุกข์ภายในสิบปีสิบปีก็ดำเนินคดีได้
เรื่องล่วงละเมิดทางเพศเราเพิ่งได้รับแจ้งจริงๆนะครับ

รายงานการสอบปากคำผู้เสียหายบอกว่าทางสามีเนี่ยนะฮะ
พฤติกรรมรุนแรงครับนะครับบางครั้งคือ
ภรรยาต้องดื่มเหล้าจนเมาเพราะว่าทำใจร่วมหลับนอนกับชายอื่นไม่ไหวนะครับ

เข้ามาปลอบแล้วก็บอกรักภรรยาทุกครั้ง
คืออะไรอย่างนี้ครับคือมันเป็น มันเป็นพฤติกรรมที่มันมันประหลาดนะครับ
ทางพมครับบอกว่าฝ่ายหญิงสภาพจิตใจย่ำแย่ครับ
จากเก็บกฎสะสมความรู้สึกมานานแต่ว่ายังให้รายละเอียดไม่ชัดเจน
เดี๋ยวต้องติดต่อฝ่ายชายมาให้ปากคำ
คุณกันบอกว่าผู้เสียหายตอนนี้เสียใจมากนะฮะเนี่ย
ตอนพาไปเจอตำรวจนะครับคุณผู้ชมพี่กระเต็น

แล้วก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือด้วยนะคะ
ต้องมาทวงถามนะคะถึงความคืบหน้าของคดีนี้